วิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

คืออายุการใช้งานมันมากโขอยู่

เห็นไหมความจริงเริ่มปรากฏ
คือโครงสร้างเสาแบบนี้เหรอที่จะรับน้ำหนัก
คือคือถ้าเป็นคนเหมือนคนยืนเขย่งเท้าอยู่อะ

แล้วก็เหมือนคนตัวอ้วนแล้วขาเล็กไหม
แล้วก็ยืนเอียงขาเกด้วย
บัติการหมาเฝ้าบ้านโพสต์รูปนี้
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีครับบ้านหนองมะกุฎ
ตะบนยางหวายอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมิ
คือฐานโครงเนี่ยมันเริ่มเอียงเริ่มคดเริ่มเกแบบที่คุณวรพรบอกแล้ว
นะฮะคือเป็นแนวคานสะพานย้ำว่าพอตลิ่งโดนน้ำซ้อนะครับ
เมื่อน้ำลดความจริงก็ปรากฏแล้วก็ตั้งคำถามว่า
ตรวจรับงานกันอย่างไรไม่ทราบ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่สะพานนี้
เพราะว่าเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดสองช่องจราจรครับ
สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โน่น ตามหลักก่อสร้างในสมัยนั้น
แต่เมื่อเวลาผ่านไปน้ำมันก็กัดก็ซ้อนะครับ
ตลิ่งก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็นเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับ
แม่น้ำมันขยายตัวใช่ไหมเพราะตลิ่งมันถูกกัดซ้อ
ก็เลยมองเห็นสภาพฐานด้านล่าง
สิ่งที่กังวลคือมันแบกรับสภาพการจราจร
ระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับชายภูมิด้วยไง
แล้วโอ้โหรถบรรทุกเขาบอกวิ่งเยอะด้วย
เยอะ ไปรายงานประยุทธ์จันทร์โอชาให้แน่มันโดดแล้ว
เพราะว่าน้ำชีมันก็แต่ละปีแต่ละปีมันก็เยอะครับ
แล้วก็ช่องทางมันเล็กเนี่ยครับ
มันก็ขยายออกเรื่อยมันก็พังไปเรื่อย
พอดีมันก็ยังว่าแหละของพวกนี้มันก็มีอายุใช้งานครับ
ก็อยากให้ทางหน่วยงานมาดูแล
ซ่อมแซมหรืออะไรเนี่ย ก็อยากให้มาช่วยอยู่ครับ

เยอะเยอะเยอะเยอะมากทั้งรถพ่วงรถอะไรเยอะมากเลยครับ
ขณะที่ชาวบ้านที่ใช้สะพานนี้มานานกว่า สี่สิบ ปีนะ
มองว่ารูปแบบก่อสร้างสมัยก่อนคือ
มันไม่ได้มาตรฐานเท่าปัจจุบัน
คือจริงจะว่าไปคือเขาก็คิดการใช้งานในสมัยนั้น
แต่สมัยนี้มันคงต้องเปลี่ยนนะครับ
ลองฟังชาวบ้านในพื้นที่ที่บอกว่าใช้สะพานนี้มาสี่สิบปีหน่อยฮะ
เขาก็ทำแบบยังไงแหละเราก็ไม่ใช่โจมตีเขานะ

ไม่ใช่ มีแผ่นปูน อันนั้นเป็นปูนถุงมาแล้วก็มา เทแล้วก็ประกอบไอ้นั่น

เครื่องมือไม่ทันสมัยแบบเดี๋ยวนี้
ทำไมทำไมสภาพมันซุดโทรมใช่ไหมตอนนี้

เริ่มทรุดโทรมมาตั้งแต่ปีไหนพ่อใหญ่
อย่างไรก็ตามชาวบ้านในพื้นที่รอยต่อนี้นะครับ
เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุไม่ดีขึ้นครับ

เพราะว่าเดี๋ยวฝนก็จะตกน้ำตรงนี้ก็จะเชี่ยวขึ้นอีกนะคะ
แล้วเป็นเส้นหลักที่ชาวบ้านใช้ด้วยนะคะ